มาต่อกันที่นักกีฬาไทยเหมือนกัน
แบตมินตันทีมผสมของไทย

การแข่งขันแบตมินตันทีมผสมนะคะ

ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะเมืองโกโค้ดนะคะ
ชุดสีเหลืองลงเล่นนัดแรกพบกับฮ่องกงที่แพ้จีน
เก่าสิบสมัยมาหนึ่งต่อสี่คู่

ชายคู่ค่ะบดินอิสระกับนิติพลพวงพวกเพชรคู่มือสิบสามของโลก
ก็ชนะออซินซุงนะคะกับถังชูมันคู่มือ ยี่สิบสี่ ของโลกไป สองต่อหนึ่ง เกม
ส่วนหญิงเดี่ยวน้องเมรัชนกอินทนนท์นี่ค่ะก็มือแปดของโลกนะคะ
ชนะเหมือนกันชนะยิปูยินค่ะมือยี่สิบเจ็ดของโลกไปสองต่อหนึ่งเกมนะคะ
ต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ก็นำสองต่อศูนย์คู่ละ ครับ
แต่ว่าสองคู่ถัดมาค่ะพลาดท่าแพ้
นั่นก็คือ ชายเดี่ยวนะคะสองธนนศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขค่ะมือ
ของโลกก็แพ้อุ้งกาหลงอังกุสมือสิบของโลกไปศูนย์ต่อสองเกม
แล้วก็หญิงคู่จงกลพันธ์กิติธารกุลนะคะจับคู่กับระวินดาประจงใจคู่มือสิบเอ็ดของโลก
แพ้คู่มือ สามสิบเก้า ของโลกค่ะ ปูล็อกยานที่จับคู่กับซื่อหญิงซัวนะคะ ไป หนึ่งต่อสอง เกม
ทำให้ต้องมาลุ้นกันในคู่ผสมคู่สุดท้ายเลยนะคะ
แล้วก็เป็นบาสค่ะเดชาพลภูวรานุเคราะห์ที่จับคู่กับปอป้อซัฟรีแต้รัตนชัยคู่มือเก้าของโลกช่วงนี้เขาฟอร์มดี
ก็ชนะคู่มือสิบสองของโลกนะคะลีชุนเฮกับซัวฮอวายไปสองต่อศูนย์เกม
สุดท้ายชนะไปแบบหืดขึ้นคอเหมือนกัน
เพราะว่าช็อตบีบหัวใจมาเสมอกันสอง
ใช่ก็ชนะฮ่องกงไปสามต่อสองคู่นะคะการันตีผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
จะไปพบกับจีนค่ะงานหนักเลยนะ ยี่สิบสี่ งานหนักฮะ
พฤษภาคมนี้ เก้าโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยก็ส่งกำลังใจให้เขากันหน่อย ครับ
แข่งขันประเภททีมนี้มีโอกาสพลิกกลับไปกลับมาได้เพราะว่าไม่ได้แข่งแบบคู่เดียวแล้วชนะไปเลย
เขาต้องรอหลายคู่ต้องเป็นกำลังใจให้กัน ครับ